ที่เลิกเฉียดตาย เฉียดตายจริงๆคุณผู้ชมครับ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นตัวละครในเหตุการณ์นี้ คุณจะรู้สึกยังไงฮะ ครับ
เดี๋ยวก่อนจะเล่ารายละเอียด ถามก่อนคือรถแดงทำไมช้าเขา จะชิดขวาไปยูเทิร์น ครับ อ่า
ปุ้ยถ้าปุ้ยขับรถสีแดงดอม
ถ้าเองขี่มอเตอร์ไซค์สวนเลนมา ความรู้สึกเป็นยังไง
โอ้โห หัวใจจะอยู่ตาตุ่มมาเลยอะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะความที่แต่ละคนไม่มีระเบียบวินัย
ไม่เคารพกฎจราจร เออไม่เคารพกฎจราจรรถเก๋งเนี่ยอาจจะไม่มีระเบียบวินัยนะฮะ
แต่ จักรยานยนต์เนี่ย ไม่เคารพกฎจราจร เกือบเอาชีวิตมาทิ้ง เออ

โอ้โหเขาเบรกไม่ทันหรอกครับอย่าไปว่ารถใหญ่อย่างเดียว
นะฮะคันแดงไปแล้วคุณมีชีวิตรอดไปยูเทิร์นนะจ๊ะครั้งนี้นะ
โอ้โห ไม่คือเสียเวลาหน่อยไปยูเทิร์นข้างหน้าได้ไหมอะ นี่มันยูเทิร์นกระชั้นชิดมากเลยนะคะ โอ้โหดูสิ

ครั้งนี้อย่าด่ารถพ่วงได้ไหมขอชมรถพ่วงได้ไหม

เขามีทักษะในการขับเนี่ยคืออาจจะเก่งบวกเฮงอะ
ไม่แล้วถ้าเกิดว่ารถเขาพลิกคว่ำมาถูกป่ะมันสะบัดนะเนี่ย ก็นั่นไง
ท้ายรถบรรทุกอะปัดไปโดนอะเนอะ คืออย่าไปด่ารถใหญ่อย่างเดียวบางทีต้องก้มดูรถเล็กด้วย
ว่ารถเล็กเนี่ยขับยังไงนะมีระเบียบวินัยไหมนี่เป็นเหตุการณ์นะครับ
ที่เพจเฮียขับรถผมชอบจริงนะเอาคลิปนี้มาโพสต์
ระบุข้อความบอกว่าแต้มบุญใกล้หมดแล้วไม่รู้จะด่าคันไหนก่อนดีเออ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่รถติดกล้องเนี่ยเลี้ยวออกจากปั๊มแล้วมาเจอนะฮะ
รถสีแดงเนี่ยนะครับขับชะลอเลนซ้ายทำไมเราจะกลับรถเนี่ยนู่นนะ
อีก นิดเดียวจะถึงทาง กลับรถจะ กลับตรงนี้ให้ได้ถ้าไม่ได้กลับตรงนี้มันจะมีปัญหาไม่น่าเลยอะไม่น่าจริงๆเลย
โอ้โห ผมเลยเสียดายชีวิตท่านจริง
จังหวะนี้นะครับรถขี่มอเตอร์ไซค์ก็ย้อนสอนมารถพ่วงก็มาเลนซ้าย

คืออย่าให้เขาเบรกเลยเขาเบรกไม่ทันหรอก
ถ้าเบรกทันก็อาจจะล้มคว่ำพลิกตะแคงหงายแบบที่ปุ้ยว่า
คุณผู้ชมว่ายังไงข่าวนี้นะครับ
ไปเถอะครับ ไปกลับให้มันไกลอีกหน่อย
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปให้มาให้มันถูกทางเถอะ ค่ะ

ห่วงชีวิตของท่าน อยากให้ท่านมีชีวิตต่อไป ครับ คือถ้าชนไปเนี่ย
ความสูญเสียจะเกิดขึ้นทั้งสามคันเลยนะ ถูก เออดอมพูด่ ถูก ใช
เสียเวลานิดหนึ่งดีกว่าไม่มีโอกาสได้ขับรถอีกเลยนะคะ